วันนี้ทนายเดชาก็ฟ้องกลับสวเสรีแล้วนะคะ
ข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ
นี่การโหวตนายกครั้งนี้เนี่ยแค่
แค่โหวตครั้งแรกนี่ฟ้องกันนัวแล้วนะ
ฟ้องกันไปฟ้องกันมานะคะ
ก็อันนี้เป็นผลพวงจากเมื่อวานนี้นะคะ
ที่ทางคุณเสรีออกมาแถลงข่าว
ทนายเดชาก็ฟ้องกลับเลยนะคะ
เอาหลักฐานที่ทนายเดชาเอามาฟ้องกลับเนี่ยก็คือคำพูด
ที่นายเสรีบอกว่าประชาชนเป็นพวกอันทภาณ
เป็นพวกทำลายชาติทำลายสังคมทำลายวิถีชีวิตที่ดีงาม
คำพูดเหล่านี้เนี่ยนายเดชาบอกว่า
เป็นคำพูดที่หมินประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
แล้วก็ยืนยันบอกว่าเหตุการณ์ที่นายเสรีนำมาฟ้องเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่เขาไลฟ์แสดงความคิดเห็นทางการเมือง
ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้ตามรัฐธรรมนูล

ทุกอย่างที่พูดเป็นความจริงทั้ง
บอกว่าเงินเดือนสวมาจากภาษีประชาชน สิบสี่ ล้านเสียงเป็นเสียงข้างน้อย
และที่พูดว่าเป็นสวต้องรำลึกบุญคุณประชาชน
ต้องเป็นกลางและฟังเสียงประชาชนและต้องหนักแน่น
ยอมรับคำวิจารณ์ของประชาชนได้เพราะเป็นคุณสมบัติขั้นพื้นฐานของสว.
และยังรวมถึงการที่พูดว่าสวบางคนนั้นเป็นเผด็จการก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ยืนยันว่าทุกสิ่งที่พูดในไลฟ์นั้นเป็นสิ่งที่พูดแทนใจคนดู
นอกจากนี้ก็ยังพูดถึงความคิดเห็นส่วนตัวด้วยว่าการที่สวฟ้องทนายความเนี่ย
เป็นการปิดปากทนายความในข้อหามินประมาท
เป็นการเขียนเสือให้วัวกลัวเพื่อให้ประชาชนไม่กล้าแสดงความเห็น
ซึ่งไม่ว่าใครที่โดนสวฟ้องยินดีช่วยเหลือทางด้านกฎหมายค่ะ
แล้วทนายเดชาก็ยังพูดถึงหน้าที่ของสวว่าต้องโหวตตามเสียงข้างมาก
เพราะเมื่อปี หกสอง สวที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาก็โหวตพลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีตามเสียงข้างมาก
แต่ทำไมปี หกหก ถึงไม่โหวตตามเสียงข้างมากของประชาชนที่เลือกนายพิธา สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นการหมิ่นประมาทเลย
ถึงแม้จะเป็นการเสียดสีคำพูดหยาบคายอะไรเนี่ยศาลฎีกาก็ตัดสินแล้วมันไม่ใช่การหมิ่นประมาทผมพูดความจริงทั้งนั้นนะครับ ความจริงทั้งนั้นเลยครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่มีความเท็จเลยนะ ไม่เห็นหัวประชาชนเนี่ยเนี่ยขณะกำลังไลฟ์สดลองดูที่ว่าสวเหล่านี้ได้เห็นหัวประชาชนไหม
ถ้าเห็นหัวประชาชนเนี่ยเขาก็ต้องยกมือให้พิธาดิ
แสดงว่าเขาอาจจะเห็นหัวพ่อเขาหรือเปล่าเนี่ย
ผมถามแค่นี้แล้วก็ฟ้องด้วยนะครับ
มันเป็นคำน่ารักนะเห็นหัวพ่อเขาหรือเปล่า

อ่าก็เรียบร้อยนะคะไปฟ้องแล้ว
ก็นัดแล้วนะคะศาลอาญามินบุรีนัดไต่สวนมูลฟ้อง
กันยายนค่ะเวลาเก้าโมงเช้า
กันยายนนี้ที่ศาลอาญาตลิ่งชันค่ะ
ส่วนกรณีต่อไปไม่ถึงขั้นฟ้องร้องแต่บอกว่าตำรวจสอบสวนกลางตรวจสอบหน่อยว่านักร้องสองคนนี้เนี่ยเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่า
ผมกำลังพูดถึงคุณสนธิยาสวัสดีเดินมาแล้วนี่นี่เมื่อกี้อ่านี่นี่เดินมาแล้วนะครับบอกว่าตำรวจสอบสวนกลางคุณก้องห้วยไร่กับน้าแอดคาราบาวเนี่ยไปพูดบนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยนะหมิ่นสถาบันไหม
ใส่ร้ายป้ายสีสวเขาหรือเปล่านายสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรไปที่ศูนย์รับแจ้งความของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
หลักฐานเป็นเอกสารแล้วก็คลิปคอนเสิร์ตของนักร้องทั้งคู่
ยืนยันว่าอันนี้ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีนะ
แต่มาร้องเรียนให้ตำรวจสอบสวนกลางตรวจสอบว่า
ทั้งสองคนนั้นเข้าข่ายผิดกฎหมายไหมนะครับ
ล่าสุดล่าสุดคุณผู้ชมครับ
แล้วผมก็ไม่เข้าใจนะครับ
แค่ร้องว่าจุดใจฟูแล้วก็มีรูปยิ้มมามือปิดปาก
หมายความว่ายังไงฮะหมายความว่ายังไง

คุณสนทิยาเนี่ยยังให้ข้อมูลต่อบอกว่า
ถ้าพรุ่งนี้ในการประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยนะ
มีความพยายามจะเสนอชื่อนายพิธาเนี่ยนะครับ
เขาจะไปยื่นปปชเอายื่นยังไงอีกอะ
ไปยื่นปปชจะร้องเรียนเอาผิดพักร่วมแปดพัก
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมร้ายแรง

นายพิธาขาดคุณสมบัติไปแล้วเขาคิดอย่างนั้นนะนะครับ
แล้วการดึงดันจะเสนอชื่ออีกถือว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งครับ
จะประกอบเพื่อดำเนินการเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายไม่มีเจตนาที่จะ ร้องเพื่อดำเนินคดีแก่ผู้หนึ่งผู้ใดแต่ร้องเพื่อสอบหรือปรามในสิ่งที่เกิดขึ้นให้ตรงกับข้อมูลความเป็นจริง
อีกประเด็นหนึ่งที่ผมขออนุญาตกราบเรียน ถ้าพรุ่งนี้ มีการเสนอ
นายกพิธาโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมถือว่าการกระทำนั้นเจตนากระทำการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ผมจะยื่นเพื่อปปชตรวจสอบ
การกระทำการเสนอชื่อ ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็น นายกรัฐมนตรีของพรรคร่วมทั้งแปดพรรค
เพื่อปปชวินิจฉัยในทันที